ใครที่ชื่นชอบสัตว์เลี้ยงน่ารักตัวเล็กอย่างเจ้าชูก้าเนี่ย

ชูก้าอาจจะเป็นชื่อที่หลายคนไม่คุ้นนะ
แต่ถ้าเกิดเห็นหน้าแล้วจะต้องร้องอ๋อแน่นอนค่ะ
เพราะว่ามีคนที่เขาเลี้ยงเจ้าชูก้าเนี่ย
สร้างเป็นอาชีพเป็นรายได้ได้ดีทีเดียว
นอนอยู่ในก้าอยู่ในกระเป๋า
ชูก้ามันเป็นน้ำตาลอะเม็ด
ไม่ใช่ชูก้าที่มันเป็นน้ำตาลอย่างนั้น

ใช่ชูก้าไกลเดอร์

ชื่อเต็ม ชื่ออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าจิงโจ้ร่อน

ไม่ได้ไกลเด้ อแบบนั้นไม่เกี่ยวอย่างนั้น
โอ้โห คือดูหน้าตามันอาจจะเหมือนกระรอกบิน
คนละชั้นคนละอันดับกันเนี่ยนะคะ

สร้างรายได้ให้กับเจ้าของได้ดีทีเดียวเลยค่ะ
ตัวคุณสุชาดาก้อนเทศจันทร์นี่นะคะ
เธอเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงชูก้า

เจ้าชูก้านี้มากก็เลยเพาะเลี้ยงเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะคะ
จนนำมาเพาะพันธุ์ขายสร้างรายได้ให้กับเธอเลยนะคะ
เล่าให้ฟังว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือ
เห็นความน่ารักแล้วก็สีสันที่สวยงามของมัน

พอเลี้ยงจนโตเต็มวัยก็เลยหาเพื่อนให้มันมาขยายพันธุ์

สร้างเป็นอาชีพแบบว่าขายให้คนอื่นต่อไปด้วยนะคะ
แต่ละเดือนมียอดจองตั้งแต่มันตั้งท้อง
ตั้งแต่ยังไม่คลอดออกมาเลยนะคะ
ทำให้สร้างรายได้ให้กับเธอนะคะ
เมื่อเธอเลี้ยงเจ้าชูก้าเนี่ยได้ประมาณสักเดือนหนึ่ง

ก็ถึงเวลาจัดส่งให้กับลูกค้าที่จองคิวเอาไว้
แล้วก็แนะนำวิธีการเลี้ยงดูให้กับคนที่เขาสนใจ
ซึ่งแต่ละตัวนี้นะคะก็จะมีราคาต่างกันไป
ขึ้นอยู่กับสีของมันขึ้นอยู่กับขนาดของมัน
จะมีสีอะไรบ้างต่างกันยังไงราคาเท่าไหร่
ฟังคุณสุชาดาบอกหน่อยค่ะ
ไม่ใช่แต่ normal มี white phase leucistic อย่าง leucistic แล้วก็มีโมซาอิ สีขาว สีไหนที่เขาชอบกันนะครับ ถ้าสีที่เขา
ชอบ มันขึ้นอยู่กับคนพี่แต่ส่วนใหญ่อะราคาถูก normal ตอนนี้ตัวละประมาณพันกว่าบาท แต่ถ้าจะให้ สวยสวยเลยอะมีลูซิติกสีขาว ตัวนั้นเปิดอยู่หกพัน
โอ้โห สร้างรายได้ดีนะ
ตัวเป็นพันแล้วก็สีแบบว่าสวยหน่อย
ถึง๕๖พันบาทเลยนะตัวหนึ่ง
แล้วแต่คนชอบชอบสีหลากหลายลวดลายหรือชอบสีเพลน
เรียบก็แล้วแต่ใช่แต่แน่นอนว่าเป็นเพื่อนคลายเหงาเป็นอย่างดี
ครับ ใครจะเลี้ยงเนี่ยต้องใส่ใจดูแลนะ

ก็ต้องพิจารณาดูว่าเรามีความพร้อมในการเลี้ยงดูเขาไหมแค่ไหนอย่างไร

ก็สามารถโทรศัพท์ไปพูดคุยสอบถามกับคุณสุชาดาได้นะคะ
ขึ้นหมายเลขให้แล้ว ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า ห้า สาม ค่ะ

เหมือนกระรอกแบบที่วิ่งบนสายไฟหน้าบ้านดิฉันเลย ทุกเช้า

กินมะม่วงหน้าบ้านทุกเช้า

น่าล่ะคุณถึงรู้ว่ามันไปกินมะม่วง
รู้สิที่ฉันจะไปสอยมะม่วงเหลือครึ่งลูก

แย่งกับกระลอกกินอยู่ที่หน้าบ้านปะโถ